เป็นการตอกย้ำว่าปืนมันหาง่าย
เพราะผู้ชายคนนี้นะฮะเขาเอาอาวุธสงคราม
ออกมารีวิวอัดคลิป
ลงโซเชียล นี่คือวุฒิสงคราม โอ้โห
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยดู อะไปดูฮะ เสียงดังไม่เสียงดังเงานี่ อื้อหือ
เออ อาวุธสงครามนะ

ประสิทธิภาพมันปึ้งแบบนี้

เพราะว่าเขากำลังโดนตำรวจตามตัวอยู่นะครับ
นายเสกสรรสิทธิวงศ์อายุสามสิบแปดปีครับ
นี่คือหลักฐานชั้นดีเลย
เขาโพสต์คลิปนี้ไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
คือพอตำรวจเห็นคลิปนี้ได้ร่วมกันวางแผนล่อซื้อนัดหมายส่ง

คลิปนี้คือขับรถเอาปืนมาส่งนะ
นัดกันท้ายหมู่บ้านที่บ้านป่าศักดิ์หางเวียงที่อำเภอเชียงแสน

ตอนแรกคิดว่าเป็นลูกค้าไง
แต่พอเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่มเสกสรรไหวตัวทัน
ทิ้งกองปืนขี่รถหนีเลย

ตำรวจพยายามแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
เขาหลบหนีไปคุณผู้ชมหลายที่เหมือนกัน
ก็เลยขอสารออกหมายจับในข้อหามีอาวุธปืนที่ไม่สามารถบอกออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครอง
แล้วก็พกอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้พบว่าเสกสรรย้อนกลับไปที่บ้านแม่ครับ
ที่ตำบลหนองปากก่อที่อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงบราย
ตำรวจก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มได้เมื่อวานเมื่อวานนี้ฮะ
แล้วก็เอามาขายต่อกระบอกละแสนสาม ซื้อมาห้าหมื่นเอามาขายต่อแสนสามกำไรแปดหมื่นนะ โอ้โฮ
อ่ายังไง เดี๋ยวไปขยายผลต่อนะ

ดำเนินคดีแล้วที่สพเชียงแสน
โอ้โหซื้อมาห้าหมื่นไปขายแสนสาม

มันไม่ใช่สิ่งหรือว่า
สิ่งของหรือเรื่องที่จะมาทำกำไรกันได้นะ มันถึงเป็นการตอกย้ำที่เราคุยกันว่าปืนน่ะมันหาง่ายเพราะมีแบบนี้ไง ถูกต้อง แล้วไม่รู้ถึงขั้นใช้อาวุธสงคราม
ขนาดนี้ถามจริงนี่บ้านเมืองคือมีสงครามอยู่เหรอจะไปปกป้องบ้านเมืองเหรอหรือยังไง โซเชียลก็ดาบสองคมเหมือนกันแต่
ข้อหนึ่งก็เป็นข้อดีทำให้จับตัวได้